ส่วนคนนี้ก็อุ้ยเล่นดีตีบทแตกไม่ต่างกันค่ะ

นางเอกหนังร้อยล้านพี่ซายเจริญปูระ
คุณผู้ชมขามาคราวนี้ขอคืนจอเงินอีกครั้ง
กับภาพยนตร์เรื่องณหน้าทอง
พูดปุ๊บก็ขนลุกปั๊บคุณจะกดกระดิ่ง

และไหนก็ไหนแล้วคุณผู้ชมค่ะ
เป็นหนังเกี่ยวกับความเชื่อ
ทองกันมาเต็มตัวขนาดนี้เลย

ซายเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่า
เล่นหนังเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อศัยศาสตร์
แต่เรื่องนี้คุณผู้ชมเป็นเรื่องแรกเลยที่ได้สัมผัสกับสิ่งของที่ต้องมนต์สะกดเอาไว้
คือเอาพูดจริงเป็นของที่เขาทำของมาจริง ตอนแรกที่รู้พี่ซายบอกอุ๊ยตกใจเลยไม่กล้าไปแตะของเขาเลย
ต้องมูเพื่อดึงดูดลูกค้าผู้ชายเรียกเข้ามาเรียกเข้ามานะ
ซายบอกว่าความเชื่อแบบนี้อยู่คู่กับคนไทยมานานแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องมูอย่างมีสติ
เดี๋ยวไปฟังพี่ซายเล่าเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
อาจารย์คะอันนี้มัน อันนี้มันบทจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกว่าไม่ไม่สามารถแบบว่าแรนดอมสวดอะไรที่สบายใจได้
แต่ว่าหน้ากากที่เป็นหน้าทองของจริงนะคะลูกแล้วก็
คือพอเป็นนักแสดงบางทีก็แบบว่ามีฉากเข่าคุกมีฉากตายมีฉากอะไรอย่างนี้เนาะ
เราก็ผ่านมาได้แต่ว่าเราก็ถือว่าเรามาทำงาน
มันเหมือนว่าแต่ละคนก็มีความมูจะเรียกลูกค้าเรียกแขก
ว่างั้นเถอะทุกคนก็แบบฉันมีของฉันมีอะไรอะไรอย่างนี้
มันเลยเป็นอีกเขาเรียกว่าอะไรอะ
อีกมิติความเชื่อหนึ่งของคนไทยนะ
ใจว่าคนไทยคือความเชื่อที่ว่าจะให้คนมารักมาเมตตา
คนค้าคนขายเนี่ยมันมีอยู่แล้วล่ะไม่ว่าคุณจะขายอะไรก็ตาม
เขาบอกว่าทำวิธีไงให้เอาพูดภาษาชาวบ้าน
เลิกสามีเลิกผัวได้อะเพราะเขามีข่าวอยู่

ถ้าเกิดว่าเราเจอคนไม่ดีในชีวิตก็ขอให้เขาออกไปจากชีวิตเราได้
ก็ให้เอาคนดีมาให้